บอกว่าปีนี้ขอส่งลูกไปเที่ยวระยองกับคุณย่าก่อน
ส่วนตัวเธอเองขอชวนคุณสามีสุดหล่อพี่ฮิวโก้
นอนนับดาวเขาดาวกันสองต่อสองแบบสามีภรรยานะคะ
ปีหน้าพี่ฮาน่ายังขยันขยอให้สามีรับหนังอีกสักเรื่องหนึ่งด้วย
ตกใจนึกว่าจะขยันขยอขอปั๊มลูกอีกสักคนนึง
ไปฟังเสียงพี่ฮาน่าหน่อยจ้า
ปีนี้ก็เลยขอให้คุณย่าเอาหลานไปเลี้ยงนิดนึง

เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็จะบ่นว่าไม่ค่อยได้อยู่กับภรรยาเลย
เหมือนเพิ่งแต่งงานสามีโหยหาเวลานั้นมาก
เพราะว่ามีเวลาก็อยู่กับเพื่อนหมดเลยสามีเก่า
มีช่วงใกล้ปีใหม่นะคะเดี๋ยวมียี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีหมดเลย
ตอนนี้กำลังลุ้นให้สามีรับหนังสักเรื่องหนึ่ง
จะได้เห็นสามีในจอบ้างนอกจากฟังเพลงแล้ว
ปกติเราจะเห็นพี่ฮิวโก้รับแต่งานเพลงโชว์ตัวคอนเสิร์ตต่างนานานะคะ
แต่ไม่ค่อยได้เห็นผลงานละครของพี่ฮิวโก้สักเท่าไหร่
งานนี้คุณภรรยาผลักดันเต็มที่
รอดูว่าจะมีผลงานละครให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่าสำหรับปีหน้านะคะ